โอ้เฮียเวียของเราอาจจะตื่นเต้นไปสักเล็กน้อยนะคะ
ก็เลยทำเอาร้องเพลงผิดถูก
สำหรับพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
มีโอกาสมาเจอเจอกับบรรดาสาวกคนรักเวีย

มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะ

เป็นงานแฟนมิตติ้งค่ะปีที่สิบเอ็ด
อายุครบ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ

เออก็ฉลอง ช้าอยู่นะ ย้อนหลัง

แล้วก็ร่วมกิจกรรมทั้งร้องทั้งเต้นไปกับทุกคนค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้นะคะสาวกพี่เวียเขาก็ได้มอบเค้ก
พร้อมกับทองคำแท่ง ทองคำแท่ง เออพอแล้วทองคำแท่งสอง บาทเออ อะไรนะ อะไรนะ กี่บาท กี่บาท
เพื่อเป็นของขวัญในวันเกิดปีนี้ค่ะ
ขณะที่พระเอกหนุ่มได้มอบเงินทำบุญย้อนหลังวันเกิด

ก็มอบให้กับกองทุนผู้ป่วยยากไร้นะคะโรงพยาบาลจุลาพรค่ะ
โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความทรงจำดีเกิดขึ้นนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนเลยทุกคนทุกชาติด้วย
เออไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ไม่ใช่
หมายถึงชาติคนไทยแล้วก็ต่างชาติใช่ไหม
ก็ยอมรับนะคะว่าแฮปปี้มากเลยที่มีแฟนคลับอยู่เคียงข้างกันมาตลอด

จริงแล้วล่วงเลยมานาน
ซึ่งจริงก็จัดทุกปีจริงก็ต้องจัดตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาแล้วนะครับ
ด้วยความว่าช่วงนั้นก็คือเราก็ยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้เรื่องแบบถ่ายละครแล้วก็อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยบอกว่าให้รอแป๊บนึงก็เลยล่วงเลยมาจนถึงวันนี้นะครับ
เพลงเนาะแล้วก็ครับก็ร้องผิดเยอะมากครับ
เป็นสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันนอกเหนือจากการได้พบกัน
ก็จะร่วมทำบุญด้วยกันด้วยการบริจาครายได้บางส่วนให้กับโรงพยาบาลจุฬาพร
มันเป็นอาชีพเราอะครับการแสดงก็คืออาชีพหลักของเรา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักอาชีพตัวเอง
แล้วก็พยายามพัฒนาหาความรู้ใหม่นะครับ
หาสังคมใหม่จะได้ไม่หยุดอยู่กับที่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจมากเลยครับ
แฟนคลับพี่เวียเขาน่ารักเหนียวแน่นมากจริงสิบเอ็ดปีนะคุณ
ไวเหมือนโกหกนะคุณนะเข้าวงการมาสิบเอ็ดปีแล้วเหรอคะโอ้โห

คุณอยากจะเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นด้วยใช่ไหมสมัยนั้น